ช่วงนี้ค่ะคนบันเทิงควงคู่สละโสดกันรายวันถี่ยิบกันเลยนะคะ
มาถึงคู่ของนักร้องนักแสดงนะคะทั้งน้ำหวานพิมพิรา
ทั้งน้ำหวานพิมรานะคะหรือว่าน้ำหวานซาซ่า
คุณดูสิวันนี้บ่าวสาวมาพร้อมกับหน้ากากอนามัยนะ
เข้าพิธีมงคลสมรสพิธีสงฆ์ไปเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
พร้อมรับพรจากสมเด็จพระวรรณรัฐวัดบวรนิเวศนั่นเองนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็เปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่ารู้สึกปลาปลื้มใจที่ได้รับคำอวยพรค่ะ
นับว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตคู่แล้วก็ครอบครัว
ส่วนงานฉลองมงคลสมรสที่เดิมที่ตั้งใจเอาไว้
ว่าจะจัดช่วงเดือนพฤษภาคมคงเลื่อนออกไปก่อนแบบไม่มีกำหนดค่ะ
ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับผมแล้วก็ยังไงเนี่ยก็เราต้องเลื่อนงานแต่งออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับผมก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ แล้วก็อยากให้สถานการณ์มันมันดีขึ้นเร็วๆนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับแฟนชาวไทยทุกคนนะครับ ค่ะ ก็ต้อง ใช้ ใช่ ค่ะ พี่แจ๊ค FaceTime คุยกันไปกับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปที่ เรียบร้อยแล้ว

แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะเลื่อนออกไปไม่เป็นไรนะคะ
หลายคนก็ส่งกำลังใจผ่านโซเชียลก็ได้นะคะ